นึกว่าถูกแอบถ่ายขณะจูจีกับแฟน

เขาเอาคลิปต่างซึ่งเป็นคลิปโป๊ที่ถูกเผยแพร่

เขาเอามาโชว์ให้ดูบอกว่าเนี่ยคลิปผมกับแฟนเนี่ย

ในโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่งที่เพชรบูรณ์

ต้องไปตรวจสอบที่โรงแรมม่านรูดที่เพชรบูรณ

ว่ามีการติดตั้งกล้องวงจรปิดในห้องจริงหรือเปล่า
คือทีมข่าวของเราก็พยายามไปตาม
ไปถึงที่โรงแรมม่านรูดนั้นด้วยนะคะ
แล้วก็ดูคลิปของผู้เสียหาย

แล้วนอกจากนั้นผู้เสียหายเขาก็มีการไปร้องกับนายอัจฉริยะ

บอกว่าจะให้มาช่วยเรื่องคดีนี้หน่อย

ผู้เสียหายเนี่ยพลิกแล้วนะไม่ได้อยู่ในบทบาทผู้เสียหายแล้วนะ

หน้ามือเป็นหลังมือเป็นเรื่องโอละพ่อนะครับ
แล้วก็ตำรวจบอกว่าเขากุเรื่องขึ้นมา
แต่ว่าเจ้าตัวคือผู้ชายคนนี้

ผมพิจารณาภาพไม่ละเอียดถี่ถ้วน

นึกว่าเป็นตัวเขาที่ถูกถ่ายคลิป

อากูเป็นเจ้าของโรงแรมม่านรูด
บอกว่าผมโกรธมาก เพราะตอนนี้ไม่มีใครกล้าใช้บริการม่านรูดของผมแล้ว ไล่เลียงเรื่องนี้กัน นี่ตอนนี้เขาตกเป็นผู้ต้องหาแล้วนะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เนี่ยแหละเป็นความคืบ

เพราะว่าทางด้านปคมเองนะคะ
ทางรองผู้อำกับการสี่

ก็มาพบกับทางด้านผู้กำกับ

แล้วก็มีพันธุ์ตำรวจโทสิทธินัน
สิทธิกำจรรองผู้กำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย

มาสอบนายนรงฤทธิรีกวยวัยสามสิบสี่ปี
เป็นพนักงานแห่งหนึ่งที่เพชรชบูรณ์

เพราะว่านายคนนี้เขาไปแจ้งไง
บอกว่าเขาโดนแอบถ่ายระหว่างมีเพศสัมพันธ์กับแฟนสาว
ไปใช้บริการที่โรงแรมม่านรูดแห่งนี้
ไปประมาณสักสี่ครั้งห้าครั้ง
แล้วก็มีการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้อง

บอกว่าภายหลังพบว่าโอ้โหมันมีคลิป
ที่เขามีเพศสัมพันธ์กับแฟนสาว

เขาก็เลยแจ้งความไว้กับตำรวจ
แล้วก็ไปร้องนายอาชียะให้ช่วยตรวจสอบในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้ตำรวจปิดห้องในการสอบปากคำนายนรงฤทธิ์อย่างเคร่งเครียด
หลังจากพบว่าคำให้การของนายนรงฤทธิ์เองมีพิรุธหลายประเด็น
สอกเขาว่าจะเป็นการกุเรื่องขึ้นมา
ประกอบกับทางด้านของนายอาชียะคุณ
นายอาชียะเองที่ก่อนหน้านี้นายนรงฤทธิ์เนี่ย
ไปร้องขอให้นายอาชญะช่วยแล้วก็เอาคลิปต่างไปให้ดู
นายอัจฉริยะก็บอกว่าพบพิรุษ จากหลักฐานต่างๆที่นายนรงฤทธิ์เอาให้ดูเหมือนกัน
แบ่งเป็นความพิรุษสักห้าประเด็นคุณ
หนึ่ง จากการตรวจสอบพบพิรุธหลายอย่าง
โดยเฉพาะหลักฐานการโอนเงินให้แอปพลิเคชันเจ้าของคลิป
มันเกิดการโอนเงินขึ้นวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม
แต่จากคำให้การของนายนรงฤทธิ์
เจ้าตัวบอกว่าเห็นคลิปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
แสดงว่าทำไมบอกว่าเห็นคลิป สิบเอ็ด สิงหาคม
แต่มีการโอนเงินไปซื้อคลิปนั้นมาก่อนหน้านี้

ใช่ครับอันนี้หนึ่งแล้วนะที่พิรุษนะครับ
ที่นายนรงฤทธิ์บอกว่าเขาเองกับแฟนสาวนั้น
มีเสียงคุยกันอยู่ในเหมือนม่านรูดเนี่ยนะ
ปรากฏว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของผู้หญิงสองคน
อันที่สามก็คือเรื่องของการนำคลิป
ไปให้ฝ่ายไอทีของทั้งปคมและก็ปอทตรวจสอบ
พบว่าน่าจะเป็นการตั้งถ่ายด้วยตัวเอง

พิรุษที่สี่ก็คือตอนนี้ตรวจสอบทวิตเตอร์
ว่านายนรงฤทธิ์อาจจะเป็นคนเผยแพร่เองหรือเปล่า

เป็นคนดูแลสินเชื่อให้กับเจ้าของโรงแรมม่านรูด
รู้จักกับเจ้าของโรงแรมม่านรูด
มีการโทรศัพท์พูดถึงเรื่องของการถูกแอบถ่ายหลายครั้ง
ทีนี้อย่างที่บอกค่ะว่ามีการสอบปากคำกันอย่างเครียดเลยนะคะ

นายนรงฤทธิ์ก็กลายมาเป็นผู้ต้องหา ครับ
ตำรวจมีการนำตัวมาแถลงข่าวแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาสามข้อนะคะ
ก็คือแจ้งความอันเป็นเท็จต่อพนักงาน
แล้วก็รู้ว่าไม่ได้มีความผิดอาญาเกิดขึ้น
แจ้งข้อความต่อเจ้าพนักงานสอบสวนหรือพนักงานผู้มีอำนาจ
ว่าได้มีการกระทำความผิด
และสามคือพยายามกันโชคทรัพย์
ทีนี้เนี่ยตำรวจก็บอกด้วยนะคะว่านายนรงฤทธิ์เนี่ยไม่ได้มีตัวตนจริงในทวิตเตอร์
แล้วก็ไปตรวจสอบคลิปที่นำมาให้
มันไม่สามารถยืนยันตำหนิรูปภัณฑ์ของตัวเองกับแฟนสาวได้
แล้วก็ในคลิปไม่ปรากฏหน้าตาที่ชัดเจน
ส่วนเรื่องของคลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นเสียงผู้ต้องหากับแฟนสาว
ตรวจสอบแล้วก็อย่างที่บอกค่ะนายอัจฉริยะบอกก็เหมือนกันเลย
เป็นเสียงสนทนาของผู้หญิงกับผู้หญิง
คลิปนี้ผู้ต้องหาไปแสวงหาในเว็บไซต์ต่าง
แล้วก็ใช้คำว่าหน้าเหมือนรูปร่างเหมือนมากล่าวอ้าง
สุดท้ายก็ยอมรับสารภาพทั้งหมดนะคะ
ซึ่งทางด้านผู้ต้องหาเองเขาก็บอกว่าผมเนี่ยก็มีหน้าที่การงานดี
ไม่ได้กุเรื่องต่างตรงนี้ขึ้นมา ครับ
แต่ทีนี้เดี๋ยวไปฟังที่ทางด้านรองผู้กำกับการสี่บกปคม.

ตอนแรกเขาอ้างว่าเป็นเสียงผู้ชายกับผู้หญิง
ซึ่งตอนให้ให้ครั้งแรกเนี่ยพนักงานสอบสวนกับทางทางเราเนี่ย
เราฟังแค่แค่สั้นๆกับเสียงหลี ลีหลีใช่ไหมฮะ
ตอนนี้พอเราได้หลักฐานแน่นอนแล้ว
เราจึงมาตรวจสอบกันให้มันชัดเจนขึ้นนะฮะ

จึงได้ทราบว่าในคลิปเสียงเนี่ยมันเป็นเสียงผู้หญิงทั้งคู่เลย
เจ้าตัวก็เลยยอมรับว่าเรื่องทั้งหมด
หรือเสียงของเขาเลยแม้แต่ภาพเดียวที่ที่มอบให้กับตำรวจ
นี่แหละครับตำรวจก็บอกว่าเป็นการกุเรื่องขึ้นมาแต่ตัวผู้ต้องหาเอง

เขาบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าผมพิจารณาภาพไม่ละเอียดถี่ถ้วน
แล้วก็ยืนยันว่าตัวผมไปพักที่โรงแรมม่านรูดนั้นจริง
ส่วนที่ก่อนหน้านี้ออกมายืนยันว่า
ก็เนี่ยผมจำทรัพย์สินต่างๆผมจำนาฬิกาว่าเป็นของผมได้เนี่ย
แต่ทีนี้พอวันนี้มาดูภาพ

เพลย์ดูช้าก็เพิ่งรู้ว่าอ้าวมันไม่ใช่ตัวผมนี่
แล้วก็ยอมรับว่าเป็นการดูแบบไม่ถ้วนถี่
นั่นแหละครับเขาเลยยืนยันว่าเขาไม่ได้กุเรื่อง
แต่เขาพิจารณาภาพไม่ละเอียดใช้คำนี้
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าไม่ได้ข่มขู่กันโชคทรัพย์
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเจ้าของโรงแรม
ผมเคยใช้บริการโรงแรมนี้ สามถึงสี่ ครั้ง
แล้วก็สรุปแล้วไม่มีคลิปผมหลุดออกมา
แล้วเขาก็พูดขอโทษทุกฝ่ายเลยนะฮะฟังเสียงเขาหน่อยครับ
รีช้าๆดูกันแล้วมันไม่ใช่แบบว่าตรวจแบบไม่ไม่ไม่ทั่วที่ก่อน เราค่อยมา สรุปแล้วเคยมีคลิปของตัวเองหลุดออกมาบ้างไหม อ่าไม่น่ามีไม่มี ผมขอโทษทางโรงแรมเรื่องอะไรเพราะว่าผมก็ไม่มีเจตนาที่ว่าจะมา อ่ากุเรื่องขึ้นมาให้มันเป็นเรื่องเป็นราว ไม่น่ามี

แล้วก็บอกนะว่าช่วงนั้นอารมณ์หงุดหงิด

พอมาตรวจดูแบบใจเย็นแล้วก็พบว่ามันไม่ใช่
แล้วก็เรื่องของการตั้งข้อสังเกต
คุณอัจฉริยะตั้งข้อสังเกตเรื่องการโอนเงินเนี่ย
อันนี้เขาก็ยืนยันนะคะว่าเป็นการซื้อขายคลิปจริง
แต่ว่าที่ทำไปไม่ได้เรียกรับเงินจากเจ้าของโรงแรมนะ

ถ้าเกิดทำแล้วโดนจับผมจะทำไปทำไม
เพราะว่าตอนแรกเขาไปดูคลิปกับแฟนเขาแค่สองคนไง
ก็เลยคิดว่าใช่ตัวเองแน่นอนเลย

เขาก็ขอโทษทุกฝ่ายจริงนะครับ

ขอโทษผู้สิทธิ์ข่าวที่ทำให้พี่ต้องเสียเวลามาทำข่าวเขานะครับ
แต่อีกคนนึงโมโหนักเลยโกรธมากเหมือนกันนะครับ

อากูคือนายเลิศพงพงวราพัฒน์วัยเจ็ดสิบห้าปี
เป็นเจ้าของโรงแรมม่านรูดที่ถูกกล่าวพาดพิง

พอข่าวมันออกไปคุณทุกช่องทุกสื่อเล่นหมดเลย
แล้วใครจะกล้ามาใช้บริการโรงแรมของเขา
อากูบอกแบบนี้บอกไม่มีใครมาใช้บริการโรงแรมผมแล้ว
โรงแรมผมได้รับความเสียหายมาก
ไม่มีลูกค้ากล้ามาใช้บริการเลย
ส่วนตัวผมไม่เคยรู้จักกับผู้ต้องหามาก่อน
เพียงแต่เคยกู้เงินจากธนาคาร
ที่ผู้ต้องหาทำงานอยู่เท่านั้นเอง
ยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาผู้ต้องหาเลย
หลังจากนี้ผมเตรียมฟ้องกลับ
ฐานทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง

ผมเสียหายมากผมโกรธ

ผมยังไม่รู้เลยว่าผู้ต้องหาเป็นใคร
เจ้าของโรงแรมม่านรูดแห่งนี้

กล่าวอย่างมีอารมณ์นะฮะอากูโกรธจริงนะครับ

ตำรวจก็ได้แจ้งข้อหาแจ้งความอันเป็นเท็จ

แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี
ตามกฎหมายต่อไปนะครับ

เรานำเสนอข่าวเมื่อวานแบบนึง

เพราะว่าเขาก็ออกมามาให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ

พิจารณาภาพไม่ละเอียด
ไม่ถ้วนถี่ไม่ถี่ถ้วนเลยนะครับ